เดี๋ยวจะพาไปดูการเล่นที่ว่ากันว่าแปลกแล้วก็ใหม่จริง
คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเขาจะคิดค้นกันมาได้แบบนี้

เขาเป็นการแข่งขันที่เรียกว่าแข่งขันเสียบ

เสียบจริงเลย เสียบเชือ บเข้าไปแบบนี้ เลยเอาไปดูหน่อยมันจะหวาดเสียวขนาดไหนครับ เสียบลูกชิ้น อะไรอย่างงี้ ไหม เสียบอะไร
เดี๋ยวนะกติกาเขาคือต้องเสียบต่อกันไปเรื่อยใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้มีความรู้สึกว่าไม่มีใครอยากเสียบต่อ

บางคนนี่เสียบไปแล้วแหมน่าสนใจตรงที่มันมีเสียบย้ำๆซ้ำๆ
อย่างหนึ่งที่ฉันอยากบอกคือเปลี่ยนชื่อเกมได้ไหมคะ

เกมอะไรล่ะ ส่งไม้ต่อ วิ่ง วิ่งไม้ไผ่อะไรก็ได้

ตายแล้ว เดี๋ยวแล้วเกมนี้ต้องมีคุณสมบัติของผู้เล่นเป็นยังไงด้วยไหม
โอ้โหผมดูทรงแล้วไม่น่าจะมีคุณสมบัติอะไรมากเนี่ยแหละ
คือต้องหันหน้าเหรอคะบางคนบอกว่าอยากหันหลังได้ไหม
หันหลังมันจะลำบากมองไม่เห็นมันจะมองไม่เห็น

เป็นชาวบ้านอาฮีนะครับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ
ในงานแห่ต้นดอกไม้เล็กที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะครับ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วก็มีการแข่งขันแบบนี้
เขาเรียกว่าการแข่งขันเสียบคิดค้นขึ้นมาใหม่ครับ
สร้างเสียงหัวเราะเฮฮาให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานนะครับ
เขาบอกกันว่ากติกาเนี่ยนะก็คือให้คุณแม่บ้านเนี่ย
ยืนเข้าแถวเลยเรียงกันเลยอยู่ตรงข้ามกับคุณพ่อบ้าน
ห่างออกไปประมาณสิบเมตรแล้วก็มีเจ้าไม้ไผ่เสียบเนี่ย
ระหว่างขาหนีบเอาไว้จากนั้นก็เดินหรือว่าวิ่ง
เพื่อไปหาคุณพ่อบ้านที่รออยู่ส่งต่อไม้ด้วยกัน

คือให้รับต่อกันโดยห้ามใช้มือถูกไหม
ถูกต้องแล้วก็ห้ามทำไม้ตกนะตกก็ต้องไปเริ่มใหม่
จนกว่าผู้เข้าแข่งขันที่อยู่ตรงแถวเนี่ย
มันจะหมดวิ่งวนไปวนมาจนครบ
นั่นเองคล้ายกับวิ่งผลัดวิ่งเปรี้ยวนั่นแหละ
ประมาณนั้นค่ะโอ้โหเสียบให้ดีนะคุณ
เสียบไม่ดีนี่เจ็บนะเจ็บหัวเข่ามันแทง

หรือบางทีไม้ไผ่ร่วงอะไรเงี้ยหล่นใส่แม่โป้ง คนนี้สนุกเกินไม้ไผ่มากเลยคุณ เด็กๆก็มายืนดูนะเนี่ยเอออาจจะดัดแปลง
มาจากเกมอะไรที่เอาลูกลูกโป่ง คล้ายๆกันนะคะหนีบลูกโป่งไปแข่งที่ไหนนะคะที่เลย น่าส่งคุณชนะไป จังหวัดเลย
เดี๋ยวขอไปฝึกก่อน นี่นี่คุณพี่คนนี้แต่งหน้าแต่งตัวก็โอ้โหแซ่บเหลือเกิน สร้างบรรยากาศในความ สนุกสนาน ดิฉันว่าเห็นแบบนี้แล้วหลาย ๆ ท้องที่นะอาจจะนำไปแบบเลียนแบบ
เป็นการแข่งขันความสามัคคีอีกอย่าง

คิดอะไรแปลกก็ได้นะ เช่นการตีก๊อฟตีก๊อฟบกที่เขาเอามะเขือมาปลูกเอาไว้
แล้วก็ตีลูกกลมลูกก๊อฟเนี่ย
โอ้โฮ ถ้าเล่นไอ้ ลูกแบบเนี้ยเอวเอวพังเลยนะ โยกไป เออ ที่เรา อันนี้เรายังเห็น บ่อย ต้อง โยกกันสุดฤทธิ์นะ